เหมือนเดิมอีกนี่ล่าสุดนะฮะที่บุรีรำนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาส่งคลิปมาร้องผ่านสื่อมวลชน บอกว่าข้างๆบ้านเขามีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดคลุ้มคลั่งขู่จะทำร้ายชาวบ้าน พอแจ้งตำรวจตำรวจมาทีไรเนี่ยผู้ชายคนนี้วางมีดวางไม้ทำตัวปกติ ตำรวจบอกก็ไม่รู้จะจับไค่ะ ปยังไง สุดท้ายก็ก่อเหตุเหมือนอืม
เดิมนะฮะ ค่ะ มึงเก่งมึงออกมาเลย เดี๋ยวมึงจะว่ามึงไม่อยู่เวลามึงบอกเขามึงบอกมึงไม่อยู่
มึงอย่าเก่งนักนะกูจะบอกเอาไว้กูยิงมึงกี่ทีแล้ว มึงเก่งนัก หัวมึงกู มึงเก่ง

ชาวบ้านต้องแอบถ่ายอยู่ไกลฮะอยู่ตรงนู้นนู่นบ้านตรงนู้น
ไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้ฮะแต่ฟังเสียงแล้วก็เนี่ยฮะ
เอะอะโวยวายอารวาสอยู่นู่นครับท่านผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ
คือเราไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าเหตุการณ์นี้เป็นพื้นที่หมู่บ้านโคกเกริ่นนะครับ
อยู่ที่ตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีลำ
ผู้ชายในคลิปเนี่ยชาวบ้านบอกว่าชื่อในแมวอายุห้าสิบสองปี นี่นะฮะ ค่ะ
มีอาการทางลักษณะเหมือนกับป่วยโรคจิตแล้วชอบคลุ้มคลั่งถือมีดเดินตะโกนเออะโวยวายอยู่ในหมู่บ้าน
ขู่ทำร้ายคนไปทั่ว ทั้งเด็กทั้งคนแก่อะไรพวกนี้เนี่ยโอ้โหกลัวกันหมด
แต่ชาวบ้านเขาบอกเขาตั้งข้อสังเกตนะว่าในแมวมักจะคลุมคลั่งวันโกนกับวันพระ
ไม่รู้มันบังเอิญหรืออะไรยังไงหรืออาจจะนับวันผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เอาเป็นว่าวันไหนก็ไม่ดีฮะอย่างนี้นะครับ
แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเวลาตำรวจมาถึงในแมวก็จะเอามีดไปซ่อน
แล้วก็ทำตัวปกติพูดจาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งวันนี้ต้องถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าอยู่บ้านหลังติดกับบ้านในแมวเลย

บางทีถือมีดขู่จะทำร้ายคน

นี่ล่าสุดก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่ฮะเห็นไหมมีดยาวเลย ใช่ค่ะ
เธอบอกเธอกังวลเหลือเกินเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน

กลัวว่าเกิดวันไหนในแมวเนี่ยคลุ้มคลั่งวิ่งมาที่บ้าน

ค่ะ ที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างนี้บ่อย
บ่อยค่ะช่วงนี้รู้สึกจะบ่อย

ก็ให้ลูกแบบห่างไม่ค่อยมาอะไรอย่างนี้
แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้เวลาเด็กน้อยเนอะ
มันเล่นอยู่ด้วยกันเนี่ยจ้ะก็คือเป็นบ้านยายเนอะ

เข้าใจเพื่อนบ้านเลยค่ะเป็นใครก็ต้องกลัว

ท่านผู้ชมครับแม่ของในแมวนะฮะแม่อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเป็นแบบนี้เนี่ย

พอกลับมาอยู่บ้านก็เริ่มมีอาการแปลก

โวยวายพ่อกับแม่ก็โดนไปด้วย

ที่โรงพยาบาลทางด้านจิตเวท
พอเขาให้กลับบ้านกลับมาอยู่บ้าน

ทุกวันนี้คนในครอบครัวเองก็อยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ
แม่บอก เจ้านายเขาก็เอาส่งให้ไปจิตเวชที่หนึ่งแล้วหลายปีมาแล้ว แต่จะเอาไปตัวเองเนี่ยคนจะเอาไปไม่ได้ดอก ครับ ครับแล้วแม่จริงๆอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเอาลูกไปบำบัดไหม อยากให้เขาเอาไปอยู่ ครับ เผื่อมันจะได้ดีเบิ่งจะได้รู้เบิ่ง อ่าบ้านของ
ชาวบ้านฝากมาเผื่อพี่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
จะไปช่วยดูให้อีกสักทีนึง นะคะ
คือฟังจากแม่แล้วก็แม่ผมก็เป็นห่วงคุณแม่เขาเหลือเกิน
แล้วยิ่งถ้าเป็นแบบนี้มานานแล้วเนี่ยก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแหละ
แม้ไปถึงแล้วเขาไม่ได้มีอาการก็นำตัวไปดูหน่อยไหม

ที่สำคัญคือเวลากลับมาจากโรงพยาบาลทางครอบครัวยังไง